คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตเรื่องดวงดีกว่านะคะ
กับหมอไก่พพาธินีของเรานั่นเองคุณผู้ชม
นอกจากจะมาทำนายไทยทักสามราศีดวงเฮงปีกระต่ายแล้วนะคะ

ยังแนะนำเครื่องลางของขลังด้วย

สองพันห้าร้อยหกสิบหก มันต้องปังคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มกันที่สามราศีดวงปังแห่งปีกระต่ายกันดีกว่า
ได้แก่ราศีเมถุนราศีมังกรราศีมีนค่ะ
อันดับสามนั้นโดยราศีเมทุนค่ะ
โดดเด่นเรื่องเงินให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการเลี้ยงอาหาร
แล้วก็มีเลขเสริมดวงก็คือเลขสี่
แล้วก็สีมงคลก็คือสีเขียว

อันดับสองค่ะราศีมังกรนะคะดวงจะดีมากเลย
โดดเด่นเรื่องของโชคลาภให้ไปทำบุญเกี่ยวกับวัดวัดเก่า
เลขเสริมดวงก็คือเลขเจ็ดนั่นเอง
และสีมงคลก็คือสีม่วง

และอันดับหนึ่งค่ะได้แก่ราศีมีนค่ะ

ทั้งเรื่องของงานเรื่องของสุขภาพ
แล้วก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับหนังสือนะคะ
เลขเสริมดวงก็คือเลขห้าค่ะ
แล้วก็มีสีมงคลด้วยก็คือสีส้มนั่นเอง

ส่วนใครนะอยากเสริมดวงเฮง

ให้ไปไหว้แล้วก็ทำบุญกับพระประจำวันเกิด
อย่างเช่นพระประจำวันอาทิตย์นะได้แก่ปางถวายเนธพระประจำวันจันทร์เนี่ย
แก่ปางห้ามญาติคุณผู้ชมค่ะอย่างวันเสาร์
ปางนาคปรกมาเลยจ้ะ ก็ไปทำ ก็ลอง search ดูเอาเนาะ
ข้อมูลตรงนี้ค่ะ พร้อมกันนั้นนะคะหมอไก่ค่ะ
ยังบอกด้วยนะว่าทาเวสุวรรณเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คงมนต์ขลัง
ใครได้ไปไหว้หรือว่าได้แผ่นหนุนดวงมาก็จะปังยิ่งกว่าเดิมค่ะ
ใครที่บูชาเกี่ยวกับองค์ท้าเวสุวรรณก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการงาน
การเงินแล้วก็ขจัดปัดเป่าเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคปัญหาค่ะอย่างแผ่นหนุนดวงอย่างนี้ค่ะ
ก็คือให้เราเนี่ยวางเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์หลังบัตรประชาชน
เพราะว่าบัตรประชาชนเนี่ยจะมีข้อมูลของเราอยู่วันเดือนปีเกิดชื่อของเราที่อยู่ของเรา
ก็จะเป็นการหนุนดวงชะตาของเราโดยตรงเลยค่ะ และนี่คุณผู้ชมที่เห็นในมือของหมอไก่
ได้มาอยู่หลังมือถือของพี่แจ๊กกะรีนแล้วค่ะนี่ เขามีแผ่นเดียวเหรอ
ใช่แผ่นเดียวเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันหลังเอามาแบ่งคืออันนี้ให้ดูก่อนนะคะ
เป็นรุ่นแบบรุ่นแรกนะคะคือหมอไก่ไม่ได้ทำที่ไหนหรอกแกก็บูชามาอีกทีนะคะ
แต่ว่าด้วยความเชื่อว่าทาเวสุวรรณเนี่ยยังคุ้มครองปกป้องรักษาปีนี้ปีกระต่ายอยู่ไง
เอามาหนุนดวงแล้วมันจะเห็งกันปัง รู้สึกมีมีรางสังหรณ์จะถูกลอตเตอรี่วันที่ สิบหก
สาธุ แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ฮิวใจกันไปคุณผู้ชมค่ะ